ท่านผู้ชมครับเดี๋ยวดูเหตุการณ์นี้ต่อหน่อยก็แล้วกันนะครับ
อุดรธานีนะครับมีผู้ชายคนหนึ่งติดยาบ้าอย่างหนัก
แล้วมีลูกสาวอายุเพิ่งหกขวบเรียนอยู่ชั้นอนุบาล
คุณครูก็เอ๊ะทำไมลูกศิษย์มาโรงเรียนสัปดาห์นึงเนี่ย
มาแค่วันสองวันเดี๋ยวจะขึ้นป๑จะมีปัญหาแน่
ก็เลยติดต่อเจ้าหน้าที่นะขอให้ไปตรวจสอบให้หน่อย
ตำรวจกับฝ่ายปกครองวันนี้ไปที่บ้านเด็กนะฮะ
พบว่าพ่อเนี่ยไม่ยอมให้ลูกไปโรงเรียน
ไม่ให้ลูกไปโรงเรียน ไม่ให้ลูกไปโรงเรียนนะ
ขังลงขังลูกเอาไว้ในบ้านพอเจอตำรวจเจอเจ้าหน้าที่
วิ่งหนีเลยนะฮะ ไปดูนะฮะ มามาวันที่มอบทุนลูกให้นี่แหม่ สิไปยังมาเนี่ย
เดินเข้าไปนู่นนะฮะนี่เจ้าหน้าที่ต้องถามนี่อะไร
มีความผิดอะไรอย่าเดินไปไหน วิ่งแล้ววิ่งแล้ว
มาถึงบ้านนี่เจอตำรวจเจอฝ่ายปกครองไปเลย
ไม่หันหลังกลับมามองอะไรด้วยนะ ริ้วเลยอะค่ะ เห็นไหม
ถึงขนาดต้องตะโกนบอกโอ๊ยจะมามอบทุนให้ลูก
นี่ฮะ
พ่อของเด็กนักเรียนหญิงชั้นอนุบาลสามนะครับ
กึ่งเดินกึ่งวิ่ง หนีเจ้าหน้าที่ไม่ สนใจเสียงเจ้าสิบ่กลับมาบ้านซั่นบ่

หลังจากที่ครูประจำชั้นของเด็กนะฮะ
น้องอยู่โรงเรียนอนุบาลศรีสุโธในเขตเทศบาลเมืองบ้านดุง

แล้วก็มาตรวจสอบที่บ้านของเด็กนะฮะ
เพราะครูเขาเป็นห่วงเรื่องสวัสดิภาพของน้องที่เป็นลูกศิษย์นะครับ

สองครั้งเกรงว่าหากขึ้นป๑เนี่ยเดี๋ยวจะมีปัญหาเรื่องการเรียน
พอมาถึงเจ้าหน้าที่มาถึงพื้นที่บ้านของพ่อเด็กนะฮะซึ่งจะมีสวนยางพาราด้วยนะครับ
ได้เจอพ่อของเด็กนะเขาชื่อนายดาวเทียมนะ ชื่อดาวเทียมเหรอคะ?
ดาวเทียมกำลังกรีดยางพาราอยู่นะพอเห็นเจ้าหน้าที่ วิ่งหนี ไปอีกฝั่งนึงอะ
ข้ามห้วยไปอีกฝั่งเลยฮะ นี่แล้วก็นี่พอตะโกนเรียกให้หยุดเขาก็เดินไปต่อ
เจ้าหน้าที่ก็ไปตรวจสอบ ตรงจุดที่ เขา กรีดยางอยู่ก่อนจะหนีไปเนี่ยเจอกระเป๋านะฮะ เจ้าสิบ่กลับมาบ้านซะ บ่
ที่เขาทิ้งเอาไว้นะครับตรวจสอบในกระเป๋าพบอุปกรณ์เสพยาเสพติดด้วยนะฮะ
เป็นอุปกรณ์เสพยาบ้า สงสัยนี่จะเป็นเหตุผลที่จะทำให้เขาเดินหนีหรือเปล่า
คุณวิรยุทธ์ปรานีผู้สื่อข่าวของเราวันนี้ลงพื้นที่ไปนะครับได้คุยกับพี่ชายของดาวเทียม
นะก็คือลุงของเด็กนะฮะบอกว่าน้องชายเนี่ยติดยาบ้าหนักมากนะฮะ
จน เลิกกับแม่ของหลานสาวไปนะเด็กชื่อน้องไข่มุกนะฮะ
แม่ก็พาน้องไข่มุกไปอยู่ด้วยแต่นายดาวเทียมกับน้องสาวอีกคนนึง
ไปพาเด็กกลับมาอยู่ที่บ้านกับพ่อก็คืออยู่กับนายดาวเทียม
พอรับลูกกลับมาอยู่ด้วยเนี่ยนายดาวเทียมก็เหมือนเดิมนะฮะ
ก็ยังเสพยาเสพติดไม่ยอมเลิกสักที
หนักเข้าถึงขั้นไม่พาลูกไปโรงเรียนวันไหนเสพยาจนหลอน
อารวาสใส่เพื่อนบ้านอีกแต่ไม่เคยทำร้ายลูกนะอืม
อ่าแต่ทางฝั่งลุงของเด็กพี่ชายของพ่อเขาก็อยากให้เด็กเนี่ย

เพราะเขาดูท่าทางแล้วถ้าเกิดอยู่กับน้องชายเขา
ใช่ท่าทางจะไม่รอดนะฮะ
กุมภาพันธ์ที่ผ่านมาดาวเทียมน้องชายของเขาเนี่ยนะฮะ
ถือมีดไปไล่ฟันหลานสาวที่อยู่บ้านติดกัน
นี่ก็เรื่องคลุ้มคลั่งจากยาเสพติดนี่แหละ
นี่มีกล้องวงจรปิดนะฮะวันที่ก่อเหตุวันนั้นสิบเจ็ดกุมภาพันธ์
ช่วงแปดนาฬิกากว่า แต่โชคดีวันนั้นไม่มีใครบาดเจ็บนะครับ
คือนายดาวเทียมเนี่ยถือมีดเดินเข้าเดินออกในบ้านอยู่หลายรอบด้วยนะฮะ
ลูกสาวเองก็เดินตามพ่ออยู่ นะฮะ เพื่อนบ้านเองก็หวาดกลัวไปหมด
มันมีภาพตอนเดินโหกเวกโวยวายกันใช่ไหม นี่ฮะอันนี้เห็นไหมน้องคือเด็กอะเด็กก็เดินตามพ่อ ค่ะ
พ่อไม่ได้พาไปโรงเรียนไงใช่ไหมทีนี้ก็น้องก็ไม่รู้จะไปไหนเนี่ยฮะก็
พ่อเดินไปไหนน้องก็เดินตามนี่ฮะเราไปที่บ้านของเด็กนะฮะ
พบว่าตอนนี้น้าสาวมารับน้องไปอยู่ด้วยแล้วนะครับตั้งแต่เมื่อวานแล้วนะฮะ
หลังจากที่ครูเขาแจ้งเหตุแล้วเจ้าหน้าที่มาที่บ้านแล้วพ่อก็เนี่ยฮะ
ไปเจอพวกอุปกรณ์เสพยาเสพติดนะฮะ น้าสาวมาพาไปอยู่ด้วยแล้วนะครับ
ส่วนตัวพ่อของเด็กวันนี้ ก็ได้แต่ร้องไห้นะฮะ
บอกว่าเมื่อวานนี้เนี่ยไม่ได้ตั้งใจหนีเจ้าหน้าที่ หนีไปก่อนเพราะตกใจกลัว
อยู่ดีเนี่ยทำไมมากันเยอะจังนี่วันนี้เนี่ยเขาบอกจริงแล้วเขาอยากไปหาลูกสาวที่โรงเรียนนะ
นี่เตรียมขนมกับน้ำหวานจะเอาไปให้ลูกสาวแต่ไม่กล้าไปโรงเรียนลูก
นายดาวเทียมเขาบอก เนี่ยเขาตั้งใจเลยเขาเขียนจดหมาย ลงกระดาษสมุดโน้ต
สมุดมันเล่มเล็กเหลือเกินเขาบอกเขาเขียนถึงสิบหกหน้า ฝากไปถึงครูประจำชั้นของลูกสาว
เพราะตัวเขาเป็นคนพูดไม่เก่งนะขอเขียนดีกว่า
นี่เขาบอกอยากให้ผู้สื่อข่าวของเราเนี่ยเป็นสื่อกลางเอาไปให้ครูของลูกสาวหน่อย
ที่อยู่ในมือผู้สื่อข่าวของเรานี่นะฮะ ใจความนะครับสิบหกแผ่นนะฮะ
กระดาษสมุดโน้ตนะครับ บอกไม่อยากให้ครูเนี่ยฟังความข้างเดียว
แล้วครูมาเอาลูก ไปอยู่กับญาติฝั่งแม่ เหมือนเอาลูกเขาไปตกนรกทั้งเป็น
ดาวเทียมเขาอ้างว่าฝั่งนั้นชอบตีลูกเขา ในเนื้อหาจดหมายเนี่ยดาวเทียมเขาบอก
เขายอมรับว่าเขาเนี่ยเป็นคนไม่ดีเขาบอกผมเนี่ยยอมรับว่าผมชั่ว
แต่ผมก็พยายามแก้ไขอยู่ผมเป็นพ่อผมเจ็บปวดกว่าทุกคน เวลาเห็นลูกไม่ได้ไปโรงเรียน
ที่ไม่ไปเนี่ย เขาบรรยายในจดหมายของเขานะ ค่ะ ไม่ใช่ว่าเขาไม่ได้อยากไปส่งลูกที่โรงเรียนนะฮะ
ไม่ได้ว่ากักขังหรือไม่ได้เสพยาอะไรทั้งสิ้นแต่เขามีรายรับน้อยกว่ารายจ่าย
วันหนึ่งเนี่ยต้องใช้เงินวันละหกสิบถึงหนึ่งร้อยบาทบางวันเงินไม่พอให้ลูกไปโรงเรียน
พอพูดไปพูดมาวันนี้พูดกับเราเนี่ยนะฮะหลังจากเอาจดหมายให้เราเนี่ย
เขาก็ร้องไห้บอกจะทำทุกวิถีทางเอาลูกกลับคืนมาให้ได้เขายอมรับว่าที่เขาเสียคนเพราะเรื่องยาเสพติด
แต่เที่ยวนี้นะครั้งนี้นะถ้าเขาได้ลูกสาวกลับคืนมาอยู่ด้วยเขาสัญญาว่าเขาจะเลิกเสพยาตลอดชีวิต
ถ้าทำเต็มที่ก็ได้สี่ห้าร้อยวัน แต่ช่วงนี้ก็ไม่ค่อยได้ทำแต่ก็ไม่เคยทำร้ายลูกอะไร เรื่อง ครับ อืม แต่ไม่เคย ทำร้ายลูกอืม แล้วถ้าถ้าได้มุกกลับมาพี่จะทำยังไงนะ ผมสัญญาว่าผมจะไม่เลิกครับ อืม ถ้าถ้าได้มุกกลับมา พี่พี่พูดเลยครับถ้าได้มุกกลับ ครับ
ผมสัญญาผมจะเลิกครับ แต่ว่าผมอาจจะจนอาจจะลำบากบ้าง ผมยอมรับ
ได้ ผมต้องเลี้ยงไข่มุกด้วยทำให้เวลาหาเต็มที่
ผู้สื่อข่าวของเราก็เลยไปที่โรงเรียนของน้องไข่มุกนะครับ
เอาจดหมายจากพ่อของน้องไปให้ครูต๋อยครูประจำชั้นของน้องไข่มุก
ที่นายดาวเทียมเขาบอกเขาอยากให้เป็นสื่อกลางเอาไปให้หน่อย
คุณครูต๋อยนะฮะคุณครูต๋อยอันนี้ต้องชื่นชมนะ
เพราะว่าเห็นว่าลูกศิษย์ทำไมโอ้โหสัปดาห์หนึ่งมาโรงเรียนแค่วันสองวัน
คือสังเกตแล้วก็คอยดูแลนะคะ
นี่ฮะกระดาษที่นายดาวเทียมเขาเขียนฝากมาถึงคุณครู บอกเหตุผลต่าง
นาครูต๋อยบอกว่าเหตุผลที่ต้องแจ้งเจ้าหน้าที่
ให้ไปตรวจสอบที่บ้านของเด็กเมื่อวานนี้เพราะครอบครัวฝั่งแม่
เด็กก็มาร้องเรียนที่โรงเรียน เกี่ยวกับเรื่องของเด็กตอนที่อยู่กับพ่อ
แล้วเด็กเองก็ขาดเรียนบ่อย พอไปถึงก็พบหลักฐานว่าพ่อของเด็กเนี่ยติดยาเสพติดจริง
แต่ไอ้ปัญหาที่แท้จริงมันเกิดจากอะไรยังไงอะนี่ฮะ ครูไม่รู้หรอกนะ
ว่าไอ้จุดตั้งต้นจุดเริ่มต้นเนี่ยมันจะมีอะไรยังไงบ้าง ส่วนจดหมายฉบับนี้เอาละครูบอกครูก็ได้เห็นแล้ว
ถ้าเกิดพ่อของเด็กจะอ้างเรื่องเงิน ว่ารายรับไม่พอกับรายจ่ายไม่มีเงินพาลูกสาวมาเรียน
ครูบอกความจริงครูก็รู้นะว่าเด็กเนี่ยผู้ปกครองไม่ค่อยมีรายได้ ค่ะ
ก็พยายามช่วยเหลือกันอยู่ตลอด เด็กมาโรงเรียนก็ไม่ได้ว่าจะต้องมีรายจ่ายอะไรนะ
มีอาหารมีนมมีผลไม้ฟรีจากโรงเรียนอยู่แล้ว ไอ้เงินที่พ่ออ้างอะ บังคับตัวเองไม่ได้อยู่แล้วเนาะ เราไม่รู้ว่าจะเกิดอะไร
ว่าเออไม่พอให้ลูกกินลูกใช้อะไรต่างนานาเนี่ยความจริงแล้วเด็กก็แค่ซื้อขนม
หรือซื้ออาหารกินที่เป็นอาหารภายนอกอาหารมื้อที่โรงเรียนเขาจัดเตรียมเอาไว้ให้
บางทีเห็นเด็กไม่มีเงินไปซื้อขนมกินครูต๋อยบอกครูเนี่ยครูประจำชั้นอนุบาลสามของน้องไข่มุกไง ค่ะ
ครูต๋อยบอกครูนี่แหละยังเอาเงินครูเนี่ยให้น้องไข่มุกไปซื้อขนมกิน
เพราะฉะนั้นถ้าจะมาอ้างเรื่องเงินไม่พอพาลูกมาโรงเรียนครูต๋อยบอกคงไม่ใช่
แล้วถ้าพ่ออยากจะดูแลลูกสาวจริงอยากเอาลูกกลับมาอยู่ด้วยจริง
แล้วบอกถ้าลูกมาอยู่ด้วยเนี่ยผมจะเลิกยาเสพติดอย่างเด็ดขาด
ครูต๋อยบอกเอาอย่างนี้ดีไหม ดาวเทียมก็ไปบำบัดไปเลิกยาเสพติดให้หายขาดก่อน ค่ะ
ให้หายดีจนมั่นใจก่อนว่าเลิกได้แล้วจริงแล้วค่อยไปรับลูกมาอยู่ด้วย

เขาเป็นผู้ชายด้วยแล้วอยู่กับผู้หญิงสองคนกับลูก
ถ้าไม่เสพยาก็ไม่มีปัญหานะ อันนี้เสพยา มันบังคับตัวเองได้แค่ไหน อย่างสมมติเวลามาเรียน
ตอนเย็นก็คงให้แบบ ผู้หลักผู้ใหญ่ไปคุยกับเขาว่า ถ้าอยากดูแลลูกอะก็ได้ก็ดูแลตัวเองก่อนให้ให้มันแข็งแรงให้สุขภาพดีก่อน ผมฟังเหตุผล
ต่างของครูต๋อยแล้วเนี่ย ผมชื่นชมจริงๆนะฮะ ชื่นชมจริงๆกราบ จริงๆค่ะ
วะในความเป็นครูของครูต๋อยจริง โรงเรียนอนุ หัวใจคนเป็นครูนะ
บาลศรีสุโธนะครับในเขตเทศบาลเมืองบ้านดุงจังหวัด

ครูต๋อยเล่าให้ฟังอย่างเป็นเหตุเป็นผล
ค่ะ บอกถึงวิธีการแก้ปัญหา

ต๋อยบอกเด็กอยู่กับพ่อสองคน

แน่นอนว่าน้องคือเด็กนักเรียนหญิงคือลูกสาว

มันสามารถเกิดอะไรขึ้นได้ต่างนานาเยอะแยะไปหมด

อยากให้ท่านรัฐมนตรีว่าการกระทรวงศึกษาธิการ
หรือท่านผู้ว่าหรือในอำเภอได้ดูจริง

คุณวิรยุทธ์ปรานีผู้สื่อข่าวของเราได้คุยกับ
น้าสาวของน้องไข่มุกนะฮะ

น้าบอกว่าวันนี้ไม่ได้ให้เด็กไปโรงเรียน
เพราะกลัวว่าพ่อเด็กจะแอบไปโรงเรียนแล้วไปอุ้มลูกกลับไปอีก

ส่วนตัวเนี่ยทนเห็นหลานสาวแต่งตัวมอมแมม
แขนขาถลอกเห่าเต็มหัว ไม่ได้ไปเรียนหนังสือไม่ไหวจริง
น้านี่แหละเป็นคนไปแจ้งให้ครูทราบ

ญาติฝั่งแม่เด็กก็มาบอกครู

ขอยืนยันว่าที่ดาวเทียมเขียนจดหมายบรรยายบอกลูกสาวอยู่กับฝั่งแม่แล้วถูกตีไม่จริงเลย

ไม่เคยมีใครตีเธอเองก็ไม่เคยตีหลานทุกคนรักน้องไข่มุกรักจริงอย่างเธอเนี่ยรักเหมือนลูกเลย
เมื่อวานนี้เธอไปรับหลานมาอยู่ด้วยหลานเล่าให้ฟังบอกว่าพ่อเนี่ยเสพยาบ้าต่อหน้าทุกครั้ง

หลานบอกกับเธอว่าไม่อยากกลับไปอยู่กับพ่ออยากอยู่กับแม่ ส่วนคุณแม่ของน้อง ทำงานอยู่กรุงเทพ รู้ข่าวแล้ว

เดี๋ยวกำลังจะมาที่บ้าน ที่อุดรธานีบ้านของน้าเนี่ย เพื่อจะรับลูกสาวเนี่ยไปอยู่ไปดูแล

คันเวลาเข้าไปหาสิคล้ายๆลูกก็อยากมาน้ำหน้าอยู่แต่ว่ามันก็แนมเบิ่งหน้าพ่อเนาะ คล้ายๆมีคนบังคับมันนะ
ก็บ่กล้ามาถามว่าอยากไปหาพ่อบ่บ่ว่าซั่น คิดฮอดพ่อบ่บ่ว่าซั่น อยากไปอยู่นำแม่จ๋าอย่างเดียว
ส่วนวันนี้นะครับทางเจ้าหน้าที่จากสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาอุดรธานีเขตสามนะฮะที่เป็นพื้นที่โรงเรียนของน้องนะครับ ก็ส่งเจ้าหน้าที่มาดูแลน้องละ

โดยเฉพาะเรื่องของจิตใจต่างๆนะครับ ซึ่งจากการพูดคุยเบื้องต้นพบว่าน้องไข่มุกจิตใจยังปกติโอเคอยู่ ที่เหลือก็คือรอคุณแม่มารับ

ถ้าเกิดเครียดหนักแล้วเกิดแบบหลุดไปเลยแล้วนี่เรื่องใหญ่อีกเดี๋ยวเกิดไปมีปัญหาอีกนะคะ
คือมันไม่ใช่แค่แค่กับลูกหรือว่าคนใกล้ชิดครอบครัวเท่านั้นเพื่อนบงเพื่อนบ้านเนี่ย
คือถ้ายังเสพยาอย่างนี้อยู่เนี่ยเดี๋ยววุ่นกันทั้งหมู่บ้านแล้วฮะ